แต่ว่าช่วงนี้เพิ่มเติมความสดใสกันแต่เช้า
ด้วยเสียงของอาจารย์เฉลิมชัยดีไหม

วันนี้ก็คงมาพูดเรื่องของวัดร่องขุน

เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย
เดินทางเข้ามาบ้านเรามาชมความงามกันเยอะเลย
และที่สำคัญส่งผลดีต่อทั้งพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการ
ธุรกิจโรงแรมต่างดังนั้นเราก็ต้องดูแลนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี

ฟังเสียงอาจารย์เฉลิมชัยเขาย้ำกันเรื่องนี้กันเลยนะครับ

บอกมันไม่ใช่ยะวันที่มึงเห็นนะมัน
เนี่ยไอ้พวกนักข่าวเนี่ยมันบอกโอ้อาจารย์เป็นคนเยอะ

เวลาขนาดนี้มาวัดร่องขุ่นเวลานี้กี่โมง

มาที่วัดร่องขุนเนี่ยเห็นคนตึมแบบนี้
มีทุกชาติที่นี่ฝรั่งเนี่ยมันทุกชาติ
ทั้งมาจากอ่ามาจากอียิปต์อ่ามาจากสเปน มาจากอิตาลี มาจากฝรั่งเศส
นะและพี่น้องชาวยิวอิสราเอลมามากนะครับฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษอเมริกานะครับ

เมื่อวานผมเจอกรุ๊ปนอร์เวย์
ดังนั้นมาทุกที่ของโลก
รัสเซีย นี่นี่นี่รัสเซียรัสเซีย

รัสเซียมามาก พี่น้องรัสเซียมาเยอะ
ที่นี่คือโอ้โหที่สุดของคนทั้งโลก
คุยมันสไตล์เฉลิมชัยฮะ

เราคุยแบบนี้ไหม
เหนื่อยจะเจ็บคอเปล่า ไม่ใช่หรอกพอฟังเสียงอาจารย์แล้วคึกคักไง
อาจารย์จะมีข้อคิดดีคติดีมาฝากกันเป็นประจำนะฮะ
เดี๋ยวรอติดตามนะครับเพราะว่าในแทบจะทุกวันพูดแบบนี้นะ
ส่วนวันนี้อาจารย์ก็พูดถึงว่าที่วัดร่องขุนจังหวัดเชียงรายเนี่ย
มีประชาชนมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางมาเที่ยว
ยุโรปทั้งจีนทั้งเอเชียอะไรต่างนะคะ
และที่สำคัญก็คืออาจารย์ดูแลเองทุกวัน
อาจารย์ก็เน้นย้ำเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีนะครับ